พี่วรวุฒิกระดูกเหล็กดวงแข็งขนาดนี้

คุณผู้ชมส่งมาหน้าจอทะเบียนรถค่ะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี

แล้วก็ภรรยาด้วยที่เฝ้าดูแลอาการเจ็บอยู่นะครับ

สะท้อนเรื่องราวบอกเล่าเรื่องราวเนี่ย

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณวรวุฒิ

ผู้ชายเขาจะมีกันคุณเขียนมาสอน
เป็นตะกรุดที่ทางพ่อตาของคุณวรวุฒิ
ให้ไว้เป็นของขวัญวันแต่งงาน

ได้มาจากบรรพบุรุษอีกทีนึง

แล้วพ่อตาที่ให้มาเนี่ย

พี่วุฒิบอกว่าพ่อตาก็เคยถามพ่อตาอย่างนี้แหละ

โดยณตอนนั้นน่ะ

เขาบอกว่าอย่างนี้พ่อก็จำไม่ได้เหมือนกัน
มันน่าจะเป็นรุ่นรุ่นของพ่อตาให้มาอีกทีหนึ่งครับ

ผมก็ถามใช่ไหมพ่อของหลวงพ่ออะไร

แต่เวลาเดินทางไกลต้องแฝนตะกรุดไว้นะมัน

พูดตั้งแต่วันที่ผมแต่งงานกับแฟนแล้วครับ
หลังจากนั้นก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องตะกรุดอีกเลย

แฟนบอกเดินทางไกลเดี๋ยวกลัวทองถึงทองหายไง

ตะกรุดนะครับที่ติดตัวนะครับทุกผู้ชมครับส่วนในรถเนี่ยผมเชื่อว่าในรถของทุกท่านก็จะมี
เครื่องรางของขลังมีพระที่ห้อยเอาไว้เพื่อเป็นสุริมงคลนะฮะให้ปลอดภัย
รถของพี่วรวุฒินะครับมีพระเครื่องหลายรุ่นที่อยู่ในรถ
อย่างเช่น พระนาคปรกประจำวันเกิดรุ่นสร้างศาลา หลังหนุมานเชิญธง
หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูหลวงปู่เอียม หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อเปิ่น
หลวงปู่แสนแล้วก็มีเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับอ่า นี่ฮะ
คันนี้นี่โดนทับไปทะบงทะเบียนนี่มองไม่เห็นเลยนะคุณเขียนมาสอน
ดิฉันเห็น เดี๋ยวบอก แป๊บนึง ไม่เอานะ นี่เข็มมาสอนยังมองเห็นอีกเหรอ
ทีมงานบอกมาแอบกระซิบถามเมื่อกี้นี่ไง นี่ตัวรถผมยังแทบไม่เห็น
ไปหาว่าจนได้ บอกเขาไปสิ หนึ่งหกเก้าห้า หนึ่งหกเก้าห้า ค่ะ
อันนี้บอกไว้เผื่อเจอรถพี่วรวุฒิจะได้ไปทักกันถูก นายวรวุฒิบอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมา
ก่อนวันเกิดเหตุหนึ่งวันเป็นวันเกิดของภรรยานะครับส่วนวันนี้ยี่สิบแปดพฤษภาคม
เป็นวันเกิดของตัวเขาเองปกติแล้วทุกปีในเมื่อเกิดใกล้กันก็จะนัดกินเลี้ยงกันวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม
เลี้ยงวันเกิดเมื่อวานตอนเย็นค่ำก็นัดกันไว้ว่าเดี๋ยวจะมากินเลี้ยงตัดเค้กกินข้าวกับครอบครัว
ทำแบบนี้ทุกปีแต่มันเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุขึ้นซะก่อน
ถามว่าก่อนหน้านี้มีรางสังหรณ์อะไรไหม คุณวรวุฒิบอกว่าก็ไม่มีอะไรนะ
แค่อยู่ก็อยากจะใส่เสื้อสีดำกางเกงสีดำออกจากบ้านแค่นั้นเองนะครับ
เช่นเดียวกับภรรยานี่ฮะภรรยาของพี่วุฒินะครับ ชื่อว่าคุณละมุนบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ก็ไม่มีรางสังหรณ์อะไรและคิดว่าที่สามีปลอดภัยก็เนื่องมาจากเป็นคนดี
ไม่มีเลยค่ะตั้งแต่วันที่เขาจะไปแล้วก็วันที่เขาจะกลับไม่มีอะไรบอกเลยว่าเฮ้ย
กรอบรูปตกหรือว่าจะเป็น เหตุการณ์ที่แบบอะไรบาดมือค่ะแต่ว่ามันมี มีเมื่อวันเสาร์ค่ะ
ที่ไปตัดต้นไม้ค่ะก็จะมีมีแผลตรงนี้แค่นั้นเองว่ามันมันบาดจากการตัดต้นไม้แค่นั้นเอง
ก็ไม่คิดว่ามันจะเจอเหตุการณ์ที่แรงขนาดนี้ค่ะแกเป็นเจ้าหน้าที่จิตอาสาของบริษัทการบินไทยจำกัดอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์การบินที่จะคอยช่วยเหลือเวลา พนักงานอย่างนี้ค่ะ
ขอกู้หรือพนักงานขอความช่วยเหลืออะไรเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวแทนของบริษัทที่เข้าไปคุยกับทางผู้ใหญ่ของบริษัทอยู่แล้วอะค่ะ
อ่านี่พี่ละมุนภรรยาพี่วุฒินะฮะ ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับ
คุณวรวุฒิบอกว่าส่วนตัวแล้วคิดว่าสาเหตุที่รอดมาได้ก็เพราะว่า
เคยผ่านการอบรมการช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นเวลาเกิดอุบัติเหตุมา

ก็เลยควบคุมสติได้ตอนที่เกิดเหตุ
คิดว่ามันเป็นสัญชาติยานของการเอาตัวรอดด้วย
เพราะช่วงที่เกิดเหตุช่วงเสี้ยววินาทีนะคุณเดี๋ยวมาสอน
ถ้าไม่เอียงตัวหลบนะ
คุณวรวุฒิบอกว่าบาดเจ็บมากกว่านี้แน่

ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คิดแหละว่าตัวเองก็สงสัยจะดวงแข็ง

ส่วนใครที่อยากรู้ว่าแล้วรถของพี่วุฒิไปเจิมที่ไหน
ขนาดโดนขนาดนี้ยังทำให้คนขับรถอยู่รอดปลอดภัยได้
พี่วุฒิบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ตอนที่ซื้อรถไปเจิมรถมาที่วัดบ้านเมย
ตำบลดงลิงอำเภอกรรมรสัยจังหวัดกาลสิน

แต่ว่าหลวงปู่มรณภาพไปแล้วเมื่อสองปีก่อน
นี่ค่ะโอ้ทะเบียนรถชัดเลยค่ะแล้วดูสภาพรถ

ก็ชื่นชมนะคะพี่วุฒินี่สติดีจริง
ก็เป็นข้อมูลของพี่เขาเป็นประโยชน์มาก

เวลาเจอรถใหญ่อย่าไปขับตามเลย

บางคนไปอยู่ใกล้อะนะ

แซงขวาอะไรพวกนี้ถ้าจังหวะไม่ดีจริงเนี่ย

สูงแล้วกระจกข้างกระจกหลังเขาไม่เห็นเราเลยฮะ